ชมข่าวนี้หรือยังที่รอปภตลาดแถวสายไหมไปไล่รถอะ
รถที่เขากำลังจะมีเพศสัมพันธ์กันในรถ
นะฮะ ไปไล่แล้วโดนเขาขี่รถเอ่อขับรถจะชนรถมอเตอร์ไซค์
นะฮะนี่แหละครับคุณผู้ชมครับผู้สื่อข่าว
ไปหานายธนากรไมขุนทศนะครับ
เป็นผู้เสียหายเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุได้รับแจ้งจากลูกน้องที่เป็นรอปภ.
บอกว่ารถเก๋งคันนี้เข้ามาจอดในรถมีชายหนึ่งหญิงหนึ่ง
เหมือนจะมีเพศสัมพันธ์กันในรถก็เลยไปขอให้ออกจากตลาดไป
เพราะตลาดปิดแล้วนะครับผู้ชายลดกระจกลงแล้วด่าไม่ยอมไป
พอไม่ยอมไปปั๊บขับรถไปจอดที่อีกฝั่งหนึ่งของตลาด
ปรากฏว่าเขาในฐานะหัวหน้าคราวนี้เข้าไปเตือน
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปยังไม่ทันลงรถเลยคุณวราพร
คุณผู้ชมฮะรถเก๋งคันนี้นะถอยแล้วตั้งหลักแล้วพุ่งชน
โอ้ยดีนะพี่เขากระโดดหนีได้ทัน
ส่วนรถเก๋งเนี่ยขับออกตอนแรกจะคงหวังจะออกประตูหลังตลาดมั้ง
ปรากฏว่าประตูล็อกคราวนี้ก็ต้องฝ่ามาออกด้านหน้าแหละ

นายธนากรเล่าอีกบอกว่าเท่าที่สังเกตนะ
ผู้ชายในรถหัวกินเกลียนนะวัยกลางคน
แต่ผู้หญิงนี่มองไม่เห็นมันมืดจริงครับพี่
ลองฟังเขาเล่าหน่อยฮะ ลงรถได้เก้าสองเก้านี่แหละแล้วก็ผมก็เปิดไฟผมไม่ได้ส่องหน้าไม่ส่องอะไรนะผมก็ไปอย่างสุภาพครับอ่าก็ส่งไปที่ดินแต่ทีนี้ ยังไม่ได้พูด
คุณผู้ชมครับมีรายงานว่าช่วงเย็นวันนี้
เจ้าของรถนะเดี๋ยวแยกก่อนนะ
เจ้าของรถที่มีชื่อเป็นเจ้าของรถ

หัวหน้ารอปภที่ถูกชนที่สอนอสายไหม

เนี่ยตอนนี้ยังติดต่อเพื่อนคนนั้นไม่ได้

มันต้องแค้นขนาดไหนคะคุณนัทพงศ์ถึงขับรถชนเลย
อ๋อมันคงไปขัดจังหวะเขาแล้วมั้งฮะ นะฮะ